เนื่องในวันพ่อแห่งชาติเนี่ยนะคะก็มีพระราชกฤษฎีกา
พระราชทานอภัยโทษซึ่งมีผู้ต้องขังได้รับการปล่อยตัว
ออกจากเรือนจำทั่วประเทศเนี่ยรวม สามหมื่น รายค่ะ และในนี้ก็รวมถึงพิธีกรชื่อดังนะคะ
คุณสรยุทธสุทัศนจินดาที่จะได้รับการปล่อยตัวภายในเดือนมีนาคมนี้
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว
ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอภัยโทษให้แก่ผู้ต้องราชทัณฑ์ทั่วประเทศ
ซึ่งมีความประพฤติดีค่ะให้ได้รับการลดหย่อนโทษ
และปล่อยตัวตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ
ธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรวันชาติ
แล้วก็เป็นวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
เพื่อให้โอกาสแก่บุคคลเหล่านั้นได้ประพฤติตนเป็นพลเมืองดี
ซึ่งครั้งนี้มีผู้ที่เข้าข่ายได้รับการปล่อยตัวประมาณ สามหมื่น คนค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ลดโทษในอัตราส่วนมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับชั้นและฐานความผิด อีกประมาณ สองแสนสี่หมื่น คน
ก็มีรายงานนะคะว่าในจำนวนนี้มีชื่อของนายสรยุทธสุทัศนจินดา
พิธีกรชื่อดังที่ถูกตัดสินจำคุก หก ปี ยี่สิบสี่ เดือน
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมารวมอยู่ด้วยค่ะ
หลังจากก่อนหน้านี้เขาก็ได้รับโทษไปแล้วได้รับการลดโทษไปแล้วนะคะรอบหนึ่ง
ช่วงเดือนสิงหาคมคือวันแม่
ทวิตเตอร์ของเรื่องเล่าเช้านี้ยืนยันค่ะว่ากรมราชทัณฑ์
ทยอยปล่อยตัวนายสรยุทธ์พร้อมกับผู้ต้องขังรายอื่น
ภายในเวลาสามเดือนนับจากนี้
ขณะที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อและแกนนำนปช.
ต้องโทษจำคุกสองปีแปดเดือน
ในคดีก่อความไม่สงบปิดล้อมบ้านพลเอกเปรมติณสูลานนท์
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา
รวมไปถึงนายบุญทรงเตรียพิรมที่ต้องโทษจำคุก

จากคดีทุจริตจำนำข้าวก็จะได้รับการลดโทษ
สัดส่วนในครั้งนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ